คุณผู้ชมมีเหตุไฟไหม้รถทัวร์โดยสารด้วยนะคะเป็นรถทัวร์โดยสารสายเชียงใหม่เชียงของค่ะ
คนขับกับผู้โดยสารนี่วิ่งหนีตายกันเอาละหมาดเลย
เพราะว่าพอมันไฟไหม้รถเนี่ยแล้วรถทัวร์คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะดีค่ะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตเลย

ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันออกมานอกรถช่วยกันขนสัมภาระออกมานะคะ

ไหม้ท่วมเลยอะควันดำปีเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ริมถนนเชียงใหม่เชียงรายนะคะบ้านห้วยผาตื้นในตำบลป่าเมี่ยง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เขาได้รับแจ้งมาว่า
มีไฟไหม้รถทัวร์โดยสารสีเขียวสายเชียงใหม่เชียงของ
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยอินทราดอยสะเก็ด
ดับเพลิงเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงแล้วก็รถดับเพลิงกรมทางหลวง
รถยนต์ทัวร์โดยสารคันนี้เนี่ยนะคะเป็นสีบรอนคาดเขียวทะเบียน สามศูนย์ สองห้าหกหก จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้โดยสารก็อย่างที่เห็นนะคะเก็บข้าวเก็บของวิ่งหนีตายกันออกมาตั้งแต่ช่วงที่ไฟมันไหม้แรกแรกแล้ว
อากาศก็ร้อนด้วยนะคะเขาบอกว่าไฟเนี่ยไหม้รถพังเสียหายทั้งคันเลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะถึงจะสามารถควบคุมไฟได้
ตรวจสอบแล้วรถทัวร์ไม่เหลือเลยนะคะเผาวอดทั้งคัน
สัมภาระที่เอาออกมาไม่ทันก็ไม่เหลือเช่นเดียวกัน
แต่อย่างที่บอกเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

สอบสวนนายรัฐจันกมลผู้ขับขี่รถโดยสารคนขับ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขารับผู้โดยสารมาสามสิบเก้าคน
จากสถานีขนส่งเชียงใหม่มุ่งหน้าไปสถานีขนส่งเชียงราย
พอขับลงดอยมาถึงที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่มันก็มีประกายไฟลุกไหม้อยู่ใต้ท้องรถ
เขาเลยรีบจอดแล้วก็เอาน้ำยาเคมีฉีดดับ

มันไหม้รถทั้งคันเร็วมากนะคะ
ก็สอบปากคำคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร
หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้
แล้วก็ประสานบริษัทให้นำรถทัวร์คันใหม่
ขนย้ายผู้โดยสารไปส่งที่จุดหมายปลายทางด้วยค่ะ
จากภาพที่เราเห็นเป็นภาพนิ่งที่มีการถ่ายมา
เห็นไหมมีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทยก็ถือว่าโชคดีที่ทุกคนนั้นปลอดภัยนะครับ
ก็เน้นย้ำแบบนี้แล้วกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นเลยในช่วงของสงกรานแบบนี้นะ
ต้องตรวจเช็คเรื่องของสภาพรถให้มีความพร้อมด้วย
คนขับเองก็ต้องตรวจเช็คแล้วก็ดูความพร้อมก็ขับรถต้องระวังกันด้วย